พาคุณผู้ชมไปดูแต่ละจังหวัดหน่อยนะคะ
ว่าเขามีการรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ายังไงบ้าง
มีทั้งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็มีที่เป็นทั้งในด้านของความเชื่อแล้วก็จิตใจด้วย

เขาบอกว่าเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่อดีตแล้วเวลาที่มันเกิดโรคระบาด
เพราะว่าในอดีตมันก็มีโรคระบาดใหญ่เกิดขึ้นในบ้านเราเหมือนกัน
ไปที่จังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมคะเขามีการทำพิธีย้ายบ้านหนีโควิด

เป็นพิธีแล้วคือพอทุกอย่างมันเริ่ม
ขึ้นเขาก็จะย้ายกลับเข้ามาหมู่บ้านเดิมให้คุณผู้ชมไปดูคลิปหน่อยค่ะ

บ้านไหนมันโควิดหลายเลยออกบ้านไหนมันโควิดออกว่ามันวิด
บ้านเก่าโควิดมันหลายบ่เอาเลยไปอยู่บ้านใหม่

คือหอบสาดหอบแพร่เนาะนี่เนาะ
ไปอยู่บ้านไม้บ่ตา ไปทางไหนเนาะตาเอ้ย
โกนออกไปทางใดเนาะคือไปทางไหนกันเนาะ

ทำไมหอบเสือหอบผ้าอะไรกันไปไปอยู่ในกา
อยากให้นั่งห่างกว่านี้อีกสักนิดนึง

อันนี้เป็นชาวบ้านหนองคูในตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นพิธีตามความเชื่อโบราณ
เมื่อไหร่ที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นเขาก็จะทำพิธีนี้กัน
โดยจะทำในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าตรงกับวันอังคารค่ะ
เพราะเขาเชื่อว่าเป็นวันที่จะเกิดอาเภษคือเดือนห้ามันอาถรรพ์ตามความเชื่อในอดีตคือต้องอบพยพชาวบ้านออกจากบ้าน
หนีโรคร้ายจากหมู่บ้านหรือว่าย้ายบ้านหนีไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งใหม่พอทำพิธีเสร็จก็ย้ายกลับเข้าหมู่บ้านเดิมละค่ะ
เชื่อว่าสิ่งชั่วร้ายโรคภัยต่างๆก็จะหายไปแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านด้วยเรื่องความเชื่อเราก็ไม่ว่ากันแต่ก็อย่างที่บอกอย่านั่งติดกันเกินไปนะคะ
จังหวะเดินจังหวะนั่งก็เว้นห่างกันหน่อยสักเมตรสองเมตรก็ยังดีกลัวจะไปติดกันตอนนั้นเหมือนกัน
ส่วนที่จังหวัดแพร่ค่ะ เทศบาลเมืองแพร่เขาทำอุโมงค์ฆ่าเชื้อแบบนี้เลย เราเห็นในโลกออนไลน์หลายที่แล้วเหมือนกันนะคะ ที่เป็นแบบทำเอง อันนี้เขาทำขึ้นป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ได้ฆ่าเชื้อภายนอกเบื้องต้นก่อน ก่อนเข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วันตามนโยบายป้องกันโรค ผ่านอุโมงค์แล้วก็ยังคงต้องกักตัวอยู่นะคะ
ปิดท้ายกันที่แม่ห้องศรค่ะชาวบ้านห้วยหนองหวายในตำบลป่าแป๋
อำเภอแม่เสรียง ประชุมหารือหามาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะคะ
สุดท้ายแล้วเขาได้มติปิดหมู่บ้านเลยค่ะปิดหมู่บ้านป้องกันโรคระบาด
บุคคลภายนอกเข้าหรือออกรวมทั้งหน่วยงานราชการทุกหน่วยด้วยนะคะ
ไม่ต้องเข้ามาเลยแล้วไม่ต้องออกไปด้วยถ้าใครมีญาติมาจากต่างจังหวัด
ต้องกักตัวในบ้านห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดสิบสี่วันค่ะ
เบื้องต้นแม่ห้องศรเองยังไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ
แต่เขามีการเฝ้าระวังและคัดกรองผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่อง
หมู่บ้านในแม่ห้องศรเขาปิดหมู่บ้านเพื่อป้องกันโรคกันไปเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ